คุณผู้ชมครับอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า

ใครจะเป็นประธานาธิบดีของฝรั่งเศสคนต่อไปครับ
ซึ่งการแข่งครั้งนี้เป็นการชิงตำแหน่งของสองคน
ซึ่งเป็นผู้สมัครที่มา
ติดตามพร้อมกันจากรายงานของคุณการสุริยะฉันทนานนท์ครับ
บรรยากาศณสถานทูตฝรั่งเศสประจำประเทศไทยในวันเลือกตั้งประธานาธิบดีฝรั่งเศสคนใหม่
มีชาวฝรั่งเศสที่พำนักอยู่ในประเทศไทยมาใช้สิทธิ์กันเป็นจำนวนมาก
ซึ่งบ่งบอกได้ว่าชาวฝรั่งเศสตระหนักถึงความสำคัญในการเลือกตั้งที่จะชี้ชะตาประเทศ
โดยในประเทศไทยมีชาวฝรั่งเศสที่มีสิทธิ์เลือกตั้งประธานาธิบดีจำนวน แปดพันหกร้อยสี่สิบสี่ คน
วันนี้ถือเป็นวันสำคัญของประเทศฝรั่งเศสที่ทั่วโลกจับตามอง
โดยผลของการเลือกตั้งประธานาธิบดีคนใหม่ครั้งนี้จะชี้ได้ว่าฝรั่งเศสจะดำเนินประเทศไปในทิศทางใด
เนื่องจากสองผู้ชิงตำแหน่งประธานาธิบดีคนใหม่มีนโยบายที่แตกต่างกันอย่างสุดขั้ว
ทั้งเรื่องของเศรษฐกิจในประเทศ ประเด็นผู้อพยพ และความสัมพันธ์กับสหภาพยุโรป
มานูเอล มาครอง นักการเมืองหนุ่ม อดีตนายธนาคารวัย สามสิบเก้า ปี ตัวแทนจากพรรคสายกลางอองมาร์ช ทะยานขึ้นเป็นตัวเต็งชิงตำแหน่งประธานาธิบดีคนใหม่ของฝรั่งเศส
โดยให้สัญญากับประชาชนว่าเขาจะนำฝรั่งเศสไปสู่โลกาภิวัตน์ Ce que je veux, c'est que vous, partout, vous alliez le faire gagner, parce que c'est notre
แม้ว่านายมาครองจะไม่เคยลงสมัครเลือกตั้งมาก่อน แต่เขาก็มาพร้อมกับแรงสนับสนุนจากกลุ่มคนที่เป็นที่นับถือในสังคมของฝรั่งเศส เช่นนายฟรองซัวออลอง ประธานาธิบดีคนปัจจุบัน
โดยนายมาครองเคยรับหน้าที่เป็นที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจของนายออลอง ก่อนจะได้รับการแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีเศรษฐกิจในปี
โดยก่อนหน้าที่นายมาครองจะเข้ามาเล่นการเมืองอย่างเต็มตัว เขาได้รับการฝึกจากที่ปรึกษาด้านการเมืองชื่อดังอย่างนายแจ็ค อัตทาลิ
ซึ่งแนะนำให้เขาฉีกตัวเองจากการเล่นการเมืองแบบเก่าๆ จึงเป็นจุดที่ทำให้ผู้สนับสนุนนายมาครองมองเห็นถึงวิสัยทัศน์แบบทันสมัยของเขา
Uh, the world what France is all about. Ah, it's a country that is uh, free, open, uh, and that gives hope to the people. นายมาครองเดินหน้าหาเสียงด้วยนโยบายที่เน้นการเปลี่ยนแปลงด้านเศรษฐกิจในประเทศ

ลดค่าใช้จ่ายของรัฐลงจำนวน หกหมื่น ยูโรต่อปี
ด้วยการเพิ่มประสิทธิภาพรัฐบาล
และสนับสนุนข้อตกลงการค้าเสรี
ซึ่งหากนายมาครองชนะการเลือกตั้งครั้งนี้
เขาจะกลายเป็นประธานาธิบดีฝรั่งเศส
ที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์
ในทางกลับกันมารินเลอเพนวัย สี่สิบแปด ปี
ตัวแทนผู้ชิงตำแหน่งประธานาธิบดีจากพักแนวร่วมแห่งชาติ
คู่แข่งของนายมาครอง ชูนโยบายชาตินิยม
โดยมีแผนการจำกัดจำนวนผู้อพยพ
และให้ความสำคัญในการจ้างงานและสวัสดิการ
เพื่อพลเมืองสัญชาติฝรั่งเศสเป็นอันดับแรก
รวมถึงการนำประเทศออกจากสหภาพยุโรป

โดยนางเลอเพนขึ้นรับตำแหน่งเป็นหัวหน้าพรรคขวาจัดแทนบิดา

เธอและบิดามักมีการปะทะคารมเนื่องจากไม่เห็นพ้

ที่เธอจะผลักดันให้บิดาของเธอ
พ้นจากตำแหน่งหัวหน้าพรรค
แม้ว่านางเลอเพนมักจะโดนฝ่ายตรงข้าม
โจมตีเรื่องนโยบายชาตินิยมของเธอ
แต่นี่กลับเป็นสิ่งที่สร้างความประทับใจ

ทั้งนี้ผลสำรวจช่วงเดือนเมษายน

นายมาครองมีคะแนนนิยมนำนางเลอเพน
อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
โดยผลการเลือกตั้งรอบชี้ขาดครั้งนี้

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน